ผู้แข่งขันนักช็อปของเราวันนี้ค่ะเป็นสาวน้อยสดใสไซส์มินิค่ะ
บอกได้เลยค่ะว่าแค่ชื่อของเธอก็ฉ่ำเย็นแล้วค่ะ ไปพบกับเธอกันเลยค่ะ คุณสายฝน
สวัสดีค่ะ
สายฝนคะตัวเล็กนิดเดียวเองสามารถมองด้วยตาเปล่าหรือว่าต้องมองผ่านกล้องจุลทรรศน์คะ

สามารถมองด้วยตาเปล่าได้ ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ ค่ะ
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ

เป็นเอ่อพนักงานให้เกี่ยวให้คำปรึกษาเกี่ยวกับวิจัยค่ะ อยู่สถาบันยุทธยุทธศาสตร์
อย่างนี้ถ้าเป๊กจะไปปรึกษาเป๊กต้องเตรียมคำถามอะไรไปถามคุณสายฝน

มีความรู้ให้คำปรึกษา แบบนี้เรื่องราคาล่ะคะให้คำปรึกษาตัวเองได้ไหม ค่ะ
ก็พอได้นะคะ
ช้อปปิ้งเก่งไหมคะ ก็ทุกวัน ก็ทุกวัน อย่าเอาละวันนี้คุณ
จะให้คำปรึกษาตัวเองได้หรือไม่
เพราะว่าผู้แข่งขันนะคะของเราเนี่ยมาคนเดียวค่ะ

แต่เป๊กจะไม่ให้คุณสายฝนเคว้งคว้างค่ะ
เพราะว่าเป๊กมีตัวช่วยพิเศษให้
พร้อมจะพบกับตัวช่วยของคุณสายฝนหรือยังคะ

อะขอเชิญผู้ช่วยมาเลยค่ะ

ทำไมใช้สายตามองอย่างนั้นล่ะคะคุณพี่ตี

รักเดียวใจเดียวไม่โรเนียวหลายใบด้วยครับ
นี่ โรเนียวหลายใบ

ผมเห็นอะไรที่มันลำบากเนี่ยผมช่วยหมดเลยครับ

วันก่อนเห็นคนแก่ยืนอยู่ข้างถนน

เราก็หวังแต่อุ้มไปเลยอุ้มข้ามไปฝั่งนู้นเลย โอ้จิตใจ

อุ้มกูมาทำไมกูรอรถฝั่งนู้นน่ะดีอยู่แล้ว
อ้าวช่วยไม่ดูตาม้าตาเรือเลย

งั้นเราเข้าสู่การแข่งขันกันเลยค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

ทำงานมากเลยอ่านสือพิมพ์มาทำงานจะดีกว่านะเว้ย
นี่ร้านพี่หรือประช้าทำไมมันเงียบเงี้ย
ไม่มีมนุษย์เข้ามาซื้อเลยนี่บ้านอะไรเนี่ยฮะ

เฮ้ย ให้ตายเหอะ อะไร อีกอะ โรเบิร์ตสายควันโดนตำรวจรวบ
คนละข่าวเจ๊ คนละข่าวขอโทษ

แก๊งหมียิ้ม อะไรวะ
ทวงหนี้โหดจากญี่ปุ่น
ใช้ตัดนิ้วแทนเงิน

นี่แสดงว่าไอ้พวกแก๊งยาคุมมวลใช่ไหม

ได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันเยอะนะ

ใช่ไงทวงหนี้แล้วตัดนิ้วอะพี่คิดดูดิ
แถวบ้านเหมือนกันตัดไปเกลี้ยงเลยเหลือไว้นิ้วเดียว

เมื่อไหร่ใช้หนี้น่ะ นี่อะไรบอล

อย่างนี้มึงยังจะตัดอีกเหรอเนี่ย เอามา
มาใช้นี่มาแล้วจบจบสองพันมา

ทวงบ่อยแล้วก็ไม่เคยได้

ทวงเหลือครึ่งหน้าบึ้งหายกัน

จะใช้หนี้ยี่สิบปีก็ยังไม่สาย

เดี๋ยวฟ้องนะทำร้ายร่างกาย

รู้แล้ว สอง พัน เฮ้ย ย่องมาเลยอะ ระวังระวัง นี่เพลงเพลงดาบแม่น้ำไร้สายเปล่า ทำอะไรแม่น้ำไร้สาย ทำอะไร เฮ้ย ตังอยู่ไหนตังอยู่ไหน กำลังจะเอา

นี่มาแล้ว You know what?

ไม่ต้องทวงอย่าประจาน

คุยธุระเสร็จแล้วใช้เลยจะได้จบจบ

ปัญหาเยอะชอบทวงชอบประจาน

ได้ เออ เฮ้ย

ฮะ มึงบอกยืมสองพันใช่ไหมล่ะ

บ้าอะไรเบิร์ด
อะไรอีกวะน้าเนี่ยเดี๋ยวผมไม่ยืมเลย

ก็เท่ากับน้าติดผมอีกพันหนึ่ง

ยากูซ่าเราต้องรอไปก่อนนะครับ
แต่คำถามข้อแรกของคุณสายฝนจะเป็นอะไร
ช่วงหน้ามาดูกัน